คุณผู้ชมไปดูเรื่องของการจับผู้ร้ายกันหน่อย
มีตำรวจที่เขาจะพยายามจับผู้ร้ายเนี่ยนะคะ
แต่วิธีการของเขาน่ารัก แล้วก็ได้ผลยังไง

วิธีที่นายสตีฟฮัสตันนะคะ
ตำรวจจราจรสถานีตำรวจมณฑลวิลเชียร์ประเทศอังกฤษ
จับคนที่ฝ่าฝืนกฎจราจรเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา

ได้ยินเสียงสุนัขเห่าแล้วก็เสียงบรรยายข่าวเนี่ย
ตำรวจ A police officer has caught a suspect by, yes,
เขาทำเสียงเลียนแบบเสียงสุนัข

คือเขาพยายามไล่ล่าคนร้ายใช่ไหมเป็นวัยรุ่นสี่คน
เพราะว่าฝ่าฝืนกฎจราจรคนร้ายก็หลบหนีไป
แล้วก็ช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงกลางคืนติดตามยาก
เชื่อว่าคนร้ายน่าจะไปซ่อนตัวอยู่
ฮัตตันเนี่ยเขาเลยตะโกนออกไปก่อนว่า

มีแต่ตำรวจนี่แหละเห่าเอง เห่าขู่เอง เฮ้
เหรอ แต่ คุณ ได้ เพ ราะ กลุ่ม วัยรุ่นกลุ่ม นี้ตกใจ กลัว สุ นัข ตำรวจ คือ They used Stinger devices to bring the car to a stop and worked. ค่ะ The four young people in the
เขาคงตกใจว่าสุนัขต้องวิ่งเร็วแน่เลยต้องตามไปกัด

เพื่อนร่วมงานเคยแซวเขาแล้วด้วยบอกว่า

สุนัขตำรวจเนี่ย เอาคุณฮัตตันเนี่ยไปคนเดียว

เหมือนนะแล้วสุนัขดูเกรี้ยวกราดด้วยอะ